เตือนกันไว้เลยนะใครคิดไม่ดีใครอยากจะไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ย
อย่าเด็ดขาดตอนนี้โทษจะหนักขึ้นแล้วด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมีข่าวดีข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะกู้ยืมกยศ.
แต่ว่าข่าวดีที่ว่าคืออะไรต้องมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ข่าวดีของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการกู้ยืมเพื่อการเรียนนะครับ
โดยพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศฉบับที่สอง
ได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้เมื่อวานนี้แล้วครับ
สาระสำคัญที่เปลี่ยนแปลงก็คือการกู้ยืมไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันในทุกกรณีครับ
และสามารถกู้ยืมเงินเกินจำนวนปีที่กำหนดไว้ในหลักสูตรได้
โดยคณะกรรมการกองทุนกยศมีหน้าที่กำหนดมาตรการช่วยเหลือให้ผู้กู้ยืมเงิน
มีงานทำและสามารถชำระเงินคืนกองทุนได้
ที่สำคัญกำหนดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อปี
ไม่มีการคิดดอกเบี้ยทบต้นกรณีผิดนัดชำระ
ให้เสียเงินเพิ่มไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีครับ
ทั้งหมดนี้ก็ผู้ช่วยให้นักเรียนนักศึกษาได้มีเงินเรียนและมีงานทำกันนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันไว้เลยครับใครนะใครคิดจะรับจ้างเปิดบัญชี
หรือเป็นบัญชีม้าโทษหนักขึ้นนะ
โดยพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้เพื่อแก้ไขปัญหาการหลอกลวงออนไลน์
รวมไปถึงป้องกันอาชญากรรมรูปแบบนี้ต่างๆเนี่ย

ความผิดตามกฎหมายคือจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทครับ
ส่วนคนที่เป็นธุระจัดหาหรือโฆษณาบัญชีม้าสิบม้าเนี่ย
โทษจำคุก สองถึงห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทครับ กฎหมายฉบับนี้เพื่อ
การหลอกลวงทางออนไลน์นั่นเองครับ

ใครที่ต้องการเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคม
ปีนี้ต้องรีบหน่อยเพราะจะหมดเขตเปลี่ยนสิ้นเดือนนี้นะครับ
โดยสำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก
สามารถแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคม
หรือเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีได้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ
สามารถไปยื่นแบบเลือกสถานพยาบาลได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศครับ
เว็บไซต์หรือแอปเนี่ยถ้าทำผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปก็
ไม่ต้องไปทำที่สำนักงานประกันสังคมให้มันซ้ำซ้อนอีกนะครับ